อย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้ยังไงต้องติดตามเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจการลงทุนกันอย่างใกล้ชิดทุกๆวันเลย
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะมีแรงกระทบหรือว่าแรงอะไรมาจากทางสหรัฐอเมริกาที่มันจะกระทบต่อเศรษฐกิจโลกอีก
วันนี้ครอบครัวบัวหลวงเราพูดคุยกันกับคุณธนรัตน์อิสรกุล ผู้จัดการสายงานวิจัย และคุณสินธนันท์บุญยอด
ก็มาติดตามสถานการณ์ทางเศรษฐกิจแล้วกันนะครับแต่เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นนี่โอ้โหบวกดีเหมือนกันนะพี่
บวกไปเจ็ดจุดนะครับ แล้วก็นักลงทุนดูแล้วไม่ค่อยขายไม่ค่อยซื้อกันเท่าไหร่นะประเภทของนักลงทุน
ก็ยังมีปัจจัยในประเทศเป็นหลักที่ยังซื้ออยู่นะครับแต่กลุ่มที่นำโด่งเลยนะครับเมื่อวานนะที่กลับมาดูดีก็คือกลุ่มปิโตร
ดีเหมือนกันนะครับ วันนี้ติดตามข่าวนะเขาบอกว่าโอ้ยอดผลิตรถในประเทศไทยเนี่ย
ยอดขายรถยนต์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
แสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน นะ
กว่าล้านนะ โอ้โห เขาบอกว่าเพิ่มขึ้นนิดหน่อย นะ โอ้โห เพิ่มขึ้นหรือเปล่า เพิ่มขึ้นอ๋อโอเค
ก็เป็นการคาดการณ์นะครับว่ากลุ่มออโต้ปีนี้น่าจะกลับมาได้นะ

สัปดาห์นี้มีอะไรน่าติดตามหลังจากคุณทรัมป์เข้าสาบานตนเรียบร้อยแล้วทางฝั่งอเมริกัน ใช่ครับ
จริงๆคุณทรัมป์มาพูดถึงในเรื่องของตัวดอลลาร์
ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเงินดอลลาร์มันมีการแข็งค่ามาก
อาจจะกระทบในเรื่องของการส่งออกในประเทศ
ก็เลยต้องการที่ทำให้ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงไป

ปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับว่าสินทรัพย์ที่มันมีแปรผันตรงข้ามกับเงินดอลลาร์เช่นทองคำ
ใช่ไหมคุณเอกครับก็มีการปรับตัวขึ้นมาแล้ว
ใช่นะครับแต่อยากให้ทุกท่านเข้าใจก่อนนะครับ
มันเป็นลักษณะยังไงจริงมันเหมือนน้ำนะนะครับ
ช่วงก่อนหน้านี้ทางอเมริกันเนี่ยก็คือคุณทรัมป์เลือกตั้งเรียบร้อยแล้ว
เงินทั้งหมดก็จะไหลเข้าอเมริกัน เศรษฐกิจฟื้นตัวเพราะว่านโยบายของเขาเนี่ยค่อนข้างกระตุ้นการ เศรษฐกิจฟื้นตัว
ลิตในประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเงินจากทั่วโลกเนี่ยไหลเข้าทางอเมริกันทำให้ดอลลาร์
แข็งค่านะครับแต่ถ้าตอนนี้คุณทรัมป์สาบานตนเรียบร้อยแล้วบอกว่าโอ้โหตอนนี้มันแข็งค่าเกินไปนะครับ

แค่ประกาศเท่านั้นแหละสองสามวันนี้
เงินก็จะไหลออกจากประเทศอเมริกา

แต่จะไหลไปที่ไหนเนี่ยก็มีทองคำมีน้ำมันมีตลาดหุ้นใช่ไหมพี่

ก็จะไหลไปเรื่อยนะครับเพราะฉะนั้นสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลก

เขาจะส่งออกค่อนข้าง ยากนะ
ส่งออกปุ๊บก็จะได้เงินเยอะขึ้นนะครับ

แล้วก็ดูจากเรื่องของตัวค่าทิศทางค่าเงินบาท

แล้วก็สัปดาห์นี้เรามีในเรื่องของตัวภาพ
ของตัวหุ้นกลุ่มธนาคารมาฝากท่านผู้ชมใช่ไหมครับ

นะครับก็โอ้โหงบผลประกอบการเป็นยังไงบ้างพี่

ไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันสิบหก ออกมาแล้วนะครับ

ถือว่าผลประกอบการเติบโตขึ้นครับ

แบงค์เนี่ยก็จะมีแบงค์ขนาดใหญ่แบงค์ขนาดเล็ก
แบงค์ขนาดใหญ่เนี่ยมีอยู่ประมาณสี่แบงค์
นะ สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้าน ครับ โอ้โห

ก็เป็นกลุ่มแบงค์ที่ทำกำไรได้ค่อนข้างดีทีเดียว ใช่ครับ
นะครับ ก็ปรับตัวค่อนข้างเยอะทีเดียวบวกไปเกือบ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้ว ครับ อืม
นะครับเขาบอกว่ารวมๆกันทั้งหมดเนี่ย
งบแบงก์ออกมาเนี่ยทำกำไรปีแล้วเนี่ย
ตกประมาณเกือบร่วมๆสองแสนล้าน

อันนี้ต้องถามพี่เอ็มว่าแบงค์ไหนน่าสนใจ
ยสรุปนะครับเรามาแยกรายละเอียดแล้วกันนะครับ
ถ้าดูแบงค์ที่มีการตั้งสำรองลดลงเยอะสุด

จะเป็นแบงก์ทิสโก้แล้วก็ ที แคป นะครับ
กระทบกับงบกลุ่มแบงค์นั่นเองนะครับ

แต่พอเขาบอกว่าอย่าง เอส ซี บี เนี่ยบอกว่าไม่ตั้งเยอะแล้วใช่ไหมพี่
ก็จะทำให้กำไรกลับมาดูดีอีกนะครับ
ในปีนี้ก็ยังดูดีใช่ไหมพี่ นะครับ ดีใช่ครับ

แน่นอนว่าสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูง
ชาร์ตกันนะฮะเริ่มต้นที่สไลด์แรกดีไหมครับ นะครับ ก็
พูดถึงในเรื่องของตัวค่าเงิน นะครับว่าตอนนี้เราเห็นทิศทางค่าเงินดอลลาร์เนี่ยเป็นไงฮะโอ้อ่อนค่าลงมา ค่าเงิน อ่อนค่าลงมาเยอะมาก
ใครจะไปอเมริกาเนี่ยอเมริกาเนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนนี้ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณสามสิบห้าบาท ใช่ครับ
ยิ่งถ้าเกิดจะไปอังกฤษนะ ก่อนหน้านี้ในสัปดาห์ที่แล้วนะ
ซึ่งอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม แต่วันนี้อยู่ที่ สี่สิบสี่ แล้วนะครับโอ้โ หใช่
สมัยก่อนถ้าเกิดใครจะมาอังกฤษนี่ต้องอยู่ประมาณเกือบเกือบห้าสิบใช่ไหมพี่
นะครับตอนนี้ก็เงินบาทนี้แลกได้ค่อนข้างเยอะทีเดียว
แน่นอนว่ากระแสเงินลงทุนเนี่ยน่าจะมีการไหลเข้าสู่สินทรัพย์เสี่ยงตลาดหุ้น

หุ้นเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับมีหุ้นตัวไหนบ้างที่สัญญาณในเชิงเทคนิค
นะครับวันนี้แล้วก็ผมน้องสินนันท์มาฝากท่านผู้ชมมีทั้งหมด

ธีมตอนนี้คือว่าหุ้นที่เป็นลักษณะของการเขาเรียกว่ายังไม่ได้ขึ้นมาก
นะครับแล้วก็เริ่มมี volume support
ในสัญญาณในเชิงเทคนิคมีโอกาสการปรับตัวขึ้นเนี่ยเราเลือกมาทั้งหมด สาม ตัว
เป็นตัวที่สัญญาในเชิงเทคนิคค่อนข้างสวยทีเดียวครับ
นะครับก็แนะนำให้ซื้อได้ใช่ไหมพี่

เช่นถ้าตลาดปีนี้เนี่ยนะครับผลตอบแทนประมาณสัก
สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องวัดผลว่าผลตอบแทนหุ้นที่เราแนะนำไปเนี่ยนะครับ

ก็คือเป็นวิธีการวัดผลแบบรูปแบบหนึ่ง
ก็คือเวลาพี่เอกแนะนำเนี่ยต้องมากกว่าถูกไหม

ผลตอบแทนนี้เอาตั้งแต่ปีนี้นะ

อ่าถ้างั้นต้องติดตามพี่เอกทุกวันอังคารเนาะ นะครับ ได้เลยครับ

ผลตอบแทนจะเป็นยังไงนะน่าสนใจนะครับ

ขอส่งคืนให้คุณมิ้นที่ห้องส่งครับ
ขอบคุณคุณธนรัฐแล้วก็คุณสินทนันด้วยนะคะ
อย่างที่บอกว่าต้องติดตามครอบครัวบัวหลวงแบบนี้ทุกวัน

แล้วก็ทุกเรื่องราวของเศรษฐกิจนะคะ